คนที่กำลังมีความรักอะไรมันก็ดีมันก็ราบรื่นไปหมด

หวานมากกับน้องดาวพิมพ์ทองนั่นเองนะครับ
แต่ว่าหวานใจคนสวยเขาจะแฮปปี้กับของขวัญที่ได้หรือเปล่า

แล้วก็ละครเรื่องใหม่ช่วงนี้เขามีฝาแฝดกันหลายช่องนะ
พอสรันก็เล่นเป็นฝาแฝดด้วยเหมือนกัน
แต่คนคอมเมนต์เยอะทีเดียวบอกว่าเล่นยังไงก็

เจ้าตัวยังว่าจะว่ายังไงกับผลงานการแสดงของตัวเองนะคะ
ไปฟังกันเลยค่ะ เซอร์ไพรส์อะเออจริงๆเราก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องพวกนี้ด้วยแต่ก็แบบไปคุยกับเพื่อนเขาให้เขา
เล่นเป็นแฟนเดี๋ยวผมดูผมยังงงเลย

ใช่ก็จริงๆแล้วจริงๆแล้วต้องดู character นะ

ถ้าถ้าถ้าตั้งใจดูและสังเกตดีๆ
อย่างที่บอกไปช่วงนี้มีละครที่ดาราเล่นเป็นฝาแฝดกันอาจจะมีการเปรียบเทียบนะคะ
ก็สู้แล้วกันนะคะหนุ่มพอร์ต